ทีนี้ข่าวนี้ทีมงานขึ้นภาพช้าหน่อยนะจ๊ะยั่วจ้า
วันนี้หนึ่งเมษายนลอตเตอรี่ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเลื่อนออกไป
อ้าวทีมงานโหเข้าภาพเร็วจัง นี่งูจ้างูจงอางเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องรถเก๋ง
ตัวใหญ่มาก ดูสิคุณยาวสามเมตรครึ่งอะแล้วหนักเป็นกิโลอะค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาอยู่สักประมาณราวยี่สิบกว่านาทีจับงูออกมาได้
ยี่สิบนาทีอีกแล้วเหรอ ยังไงคะ แต่ทีมงานน่ารักอย่างหนึ่งนะ ยังไม่ได้ไม่ได้ซูมภาพกว้างออก ภาพกว้าง ภาพกว้าง ภาพ ภาพกว้าง
รถคันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมรถเก๋งทะเบียนกไก่จจานหกเก้าหนึ่งหกตรัง
จอดอยู่ที่ หลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาไม้ขาวตำบลดินแดง
อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่นะคะ
เปิดขึ้นมานี่แหละค่ะเอาออกมาได้งูจงอางคุณสุภาษา
ตัวใหญ่มากแล้วสู้ด้วยนะดูดูเอ เออมันพละกำลังมันแรงมากนะคะ
สุดท้ายเอาออกมาได้แล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
สอบถามเอ๊ะรถคันนี้เป็นของใครรถคันนี้เป็นของเจ้าหน้าที่พยาบาลค่ะ
โดยจอดไว้ช่วงเช้าจนกระทั่งช่วงบ่ายเห็นงูมันเลื้อยเข้ามาบริเวณโรงจอดรถตรงนี้
จู่เลื้อยเข้าไปในรถแล้วก็หายไปเลยไปซุกซ่อนนอนอยู่ใต้ท้องรถในห้องเครื่องอะ
แล้วสุดท้ายก็ต้องโทรเรียกกู้ภัยแบบนี้เมื่อสักครู่
ทำไมคะภาพภาพงูหรือภาพทะเบียน
ชาวบ้านไปดูเยอะค่ะ ไม่ได้ดูงูนะงูดูทะเบียนรถ ค่ะ

มีอีกนู้นหนึ่งเดือนนะคะเก็บไปเรื่อยเนี่ยนะคะ